ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

ก้องสรวิทย์สุบุญ ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป

เคยมา Community Mall แห่งแรกบนถนนพระรามเก้านะครับ
มีร้านอาหารชั้นนำหลากหลาย เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าทุกเพศ ทุกวัย
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

ขับมาทุกเทปความปลอดภัยระดับโลก

แต่เป็นภารกิจที่เราจะต้องดูแผนที่ของเราที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

ส่วนทีมที่แพ้คุณ

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ
เชิญครับ ไปแขไปแย่งมา

และร้านทั้งสามร้านนะครับที่คุณทั้งสองทีม

ตะแนว โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่เพลง ตะเดวตะเดว
ไม่ใช่ เออเยอะแต่

ไม่ไปกินหรอกค่ะไปก็นกสิคะ

แหมพอชื่อยากแล้วมาเริ่มที่นี่

ห้าใช่ปะ ถ้าคิดว่าร้านสุดท้าย ถูก อะต้อง ใส่ต้องใส่น้อยถูกป่ะ ร้านหนึ่งกับสอง พัน ห้าครับ ร้านที่

ระดับนี้ตัดสินใจแบบฉับพลันชุบชับชุบชับ

จะโชคดีในการตัดสินใจนะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมเพียงทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย ฝันไปเถอะ
กราบกรานขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท ร้านที่สอง ห้าร้อย บาท และร้านที่สาม สองพัน บาท
ส่วนทีมคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท ร้านที่สอง แปดร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
พี่ก๊อฟเบาๆขับช้าๆพี่ก๊อฟ
แต่รถลื่นมากเลยอะน้องว่านั่งสบายดี เป็นไงเป็นไงสุดยอดป่ะ ใช้พระรามเก้าซอยสี่ไปทางสวนพระรามเก้าไปซอย
สิบหกพี่เหงาวะเปิดเพลงไหม เดี๋ยวไม่ได้ อยู่นะอยู่นะชัวร์นะ ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะหมอ โยครับ
มันนำเราอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่เราต้องรีบ ชื่อร้านอะไรนะ เดียวเอง นี่เดี๋ยวเลยซอยนี่ถึงแล้ว
นี่ไง นี่ไง นี่ไง เออนี่ไงนี่ไง เฮ้ย one of a kind จริง ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
ไปไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท

ร้านอาหารสไตล์วินเทจ ตกแต่งสวยงามเก๋ไก๋ดูทันสมัย
นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการขายเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจอีกด้วย
มีเมนูอาหารและเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลาย
นับเป็นอีกร้านหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบในสไตล์การตกแต่งที่ลงตัว
เหมาะกับการแวะมาทานอาหาร จิบเครื่องดื่มเย็นๆ และเดินชมเฟอร์นิเจอร์เพลินๆ

เล่นโชว์

เฮ้ยเดี๋ยวบอกจะร้องเพลงใหม่ของมาเจนต้านะ

ชื่อเพลง นิดนึงพอ อ้าว นิดนึงพอ

ทีมคุณผ้ากุ้งนะคะ สองพันห้าร้อย บาทได้ตัวครึ่งค่ะ

เกาเหลา lobster ปกติจานละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งตัว

โห เฮ้ย ผมขอผมขอเพิ่มเงินได้ไหม

เมนูบล็อบสเตอร์วิทกาลิกแอนชิลลิเบควิดชีส
กุ้ง lobster บอสตันเนื้อแน่นๆ ก้ามใหญ่ๆ ถูกห้อมล้อมด้วยชีสเยิ้มๆ
เข้ากันได้ดีทั้งความหวานฉ่ำจากตัว lobster
ความเค็มมันของชีส และความหอมอ่อนๆของกระเทียม
ใครได้ทานแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอน
ดูสิเนี่ยไม่เกรงใจเขาเลยอะ

หมอมันชอบกิน ด้วย อะ อร่อยด้วย อะ

หนึ่งพัน บาทได้ครึ่งตัวค่ะ

อุ้ย เดี๋ยว ตัวเองเหรอ?

บ้าบอ

ละ อุ้ยตายละ แข พี่ก๊อฟ

นี่ พี่ พี่ มือขึ้นตรงนี้แล้วอีร้านสุดท้ายอะตอนนี้กลัว ร้านสุดท้าย มากเลย